เงินให้กับชาวบ้านเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
พูดเลย ก็อย่างอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับภาพที่ออกไปจริงๆ
มันไม่ใช่เจตนารมณ์ที่เราอยากจะมาแจกแบบนี้นะครับ
จริงๆแล้ว คุณบินเนี่ยเขาอยากจะแจกตามที่เป็นสลัมจริงๆ
เป็นเขาเรียกว่าชุมชนจริงๆที่แออัดนะครับ ครับ
ที่ห้องหนึ่งอยู่กัน สี่ห้า คน
ที่แบบติดกันแบบสะพานเดินเล็กๆเหมือน
ครับนั่นสภาพแบบนั้น แต่มาถึงสภาพแบบนี้เราก็ไหนๆมาแล้วก็ ก็ ใช่ แต่ทรงเขา อาจจะดีไปหน่อย ไม่เป็นไร ก็คือบ้านเช่าเยอะในนี้บ้าน เช่าเยอะนะครับเราก็เ ห็นใจ ใช่แต่เห็นเรา
เห็นใจคนที่เช่าบ้านนะครับ ก็ ต้องมีค่า เช่า ครับผม

แต่แต่ละบ้านเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานรัฐบาลให้
หยุดมาประมาณสองสามอาทิตย์แล้วเนี่ย เขาก็ไม่มีเงินที่จะมาจ่ายค่าเช่าเขาก็รับรายเดือนรายวันเพราะฉะนั้นเราโอเคแล้วเราจะดูว่าโอเคอย่างเงี้ยเราก็สมควรจะให้ ครับ อย่างน้อย
เล็กมาก อย่างน้อยก็เป็นค่าอาหารก็ยังดี ค่าเช่าเราเราไม่สามารถที่จะ ช่วยเขาได้อยู่แล้ว ใช่ครับ อืมตรงนี้ก็บอกมีประมาณสามสี่ร้อยก็ตอนนี้ยังไม่ยังยังไม่หมดถึงร้อยเลยครับ

ใช่ครับก็เดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้ปุ๊บไม่มีอะไรเดี๋ยวเราเข้าชุมชนชุมชนนั้นต่อไป
ก็คือแต่ละแต่ละพื้นที่หน้างานอาจจะมีการแบบย้ายไปชุมชนนู่นดูตามความเหมาะสมไปด้วย
เหมือนถ้าแบบมีใครสนใจจะเข้ามาร่วมในการทำโครงการดังกล่าวด้วยอันนี้มีคนติดต่อมา เยอะยังครับ มีครับ มีมีพี่แพรวเอ่อพจนประพันธ์นะครับ
ว่าวันไหนจะปล่อยแน่นอนยอดเงิน ยังไม่ ยอด เงินยังไม่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ประมาณยังไม่ได้เคาะตัวเลขว่าจะเท่าไหร่
ก็เป็นเหมือนกับประมาณหกล้านบาทแล้วเพิ่มขึ้นมาจาก ส่วนตัว แล้วระยะเวลานี้เขาเรายืนยันเหมือนเดิมไหมครับว่าถึงสิ้นเดือนหรือว่าขยายอาจจะขยายไป หกล้านกว่าแล้วครับหกล้านใช่ใช่ครับผม

เราจะดู สถานการณ์ว่าเป็นยังไง ถ้า ครับ

เลิกพรบเกี่ยวกับเรื่องเคอร์ฟิว

เริ่มมีการทำงงทำงานกันได้เราก็โอเค

ก็อาจจะขยายเวลาไปถึงสิ้นเดือนพฤษภา
สมมุติว่าสมมุติว่าเงินก้อนหนึ่งที่เราตั้งตั้งเอาไว้

ษาแล้วแต่เงินยังเหลืออยู่เราดำเนินการต่อจนกว่าเงินจะหมด

ที่ตอนแรกจะบริจาคให้อุปกรณ์การเรียนกับนักศึกษาแพทย์อะไรแบบเนี้ยของเจ้า เงิน ก็

เพราะผมยังมีอีกหลายๆที่ที่เราต้องมอบให้เข้าไป
แต่คิดว่าถ้าเกิดได้มากเท่าไหร่เนี่ย
อาจจะเป็นครอบครัวละพันหนึ่งก็ก็ได้นะครับ

แต่นี่คือผมส่วนตัวแค่ห้าล้านก็ได้ครอบครัวละห้าร้อยเนี่ยครับ

อมรินทร์ทีวีสักล้านไหมครับ พูดไปพี่ชาย อยู่ประจำห้อง
ก็อยู่เลย เอาคุณยายจ๋า อ่าแมสครับ ให้เยียวยาห้าร้อยนะครับ เชิญเลยอย่างเงี้ย เจ้าของห้องครับเชิญครับ

เค ถ้าเป็นบ้านเราไม่อยาก อ่ายืนยืนยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อน บ้านเช่า มีรองเท้า ห้องใคร กัน ห้องใครห้องมันนะครับ ห้องนี้ไม่มีใช่ไหม

พี่จำได้ดี หลังนู้นมีไหมไม่มีนะ มีไหมครับ
ที่ห้องหนึ่งลงมาครับ ขอดูเจ้าของห้องครับ

อ่า เร็ว เป็น ยาว ไม่เท่าไหร่ เส้นเลือดในสมองตีบ

หญ้า ที่ดิน ยี่สิบหกป่วยไม่สบาย
ที่นนทบุรีโอนเลยครับ ทำได้ไหมแม่

ที่เขาลำบากอยู่แล้วครับ ค่ะ

คุณมากค่ะ

เขาขนย้ายเขาจะย้ายหนีกันแล้ว โอเคป่ะ อย่างนี้เราเดิน
วันนี้อากาศร้อนมากเลย ไหน ยายอยู่หลังนี้นะ
แฟนกันป่ะ ไม่ใช่เหรอ ที่เดียวกันป่ะ อย่าโมโหสิยาย เขาแค่ถามดู ห้องเดียวกันเปล่า ไม่
ยายยายอยู่ห้องเดียวกับหรือว่าเป็นพี่น้องกันหรือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันไหม
พ่อแม่ อ๋อพ่อแม่ เหมือนกัน
พ่อตายไปหลายสิบปีแล้ว เออ อันนี้แม่อันนั้นลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
นี่ห้องหนึ่งค่ะ อาบแล้ว อย่างเงี้ยคือเป็นอันนี้เป็นอะไรบ้านเช่าหรือเปล่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เช่าเลย บ้านเช่าฮะ อยู่นี่ก่อนแล้วข้างใน บ้านนี้ไม่มีใครหรอครับ อืมไม่ไม่ไม่เรื่องของผู้ใหญ่ไม่
อันนี้บ้าน อย่าไปขายต่อนะ หลบใหม่แจกใหม่ด้วยนะ ปิดปากด้วย อ๋อ
ขอบคุณค่ะ คิดถึงคุณบินมา ค่ะขอให้สุขภาพ ไม่
ครับอย่างภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังในขณะนี้นะ

ยาว รับแม่ด้วยครับ ห้องนี้
ห้องบนห้องน้องห้องเดียวก็หมดแล้ว ข้างบนมีกี่ห้อง นี่ครับพี่เบนนี่ครับ ห้องนี้นี่ลงมา

ฝากตามพี่ท็อปเลยนะ เดี๋ยวเวลาเดิน ไม่คิดเลยว่าจะได้ ดีใจมากๆเลยค่ะ อืม ครับ ไม่พี่พี่มีความรู้สึกยังไงครับที่ได้รับเงินจากพี่บิน
ก็ดีใจอะไม่คิดว่าตัวเองจะได้อะ เพราะว่าเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมีคนเข้ามาอย่างเงี้ย อ๋อ การ อืม ครับแล้วรู้สึกรู้สึกดีรู้สึกดีไหมที่ได้
อุ้ยได้หลายวันเลย ค่ะได้หลายมื้อเลย เพราะว่าเราก็ประหยัดกันอยู่แล้ว เหรอครับ อ๋อ อืมแล้วเศรษฐกิจอย่างนี้ประกอบอาชีพ
ต้องทำแบบพอได้กินส่ะครับพอได้ซื้อข้าวซื้ออาหารให้ทุกคน